แล้วก็ไปยื่นสมุดบัญชีให้พนักงาน

เพราะว่ามีคนโอนเงินให้เขาเนี่ย

มีเงินอยู่แค่สามสิบสี่บาท

มันต้องมีพันล้านเดินออกไปแล้วกลับมาธนาคารใหม่มาก่อเหตุแบบนี้นะครับ

เห็นไหมฮะว่าเป็นเหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้นภายในธนาคาร
ดูนะ คุณลุงคนนี้นะใช่สิ
เดินเข้ามาไม่ชักช้าแล้วก็ชักพระออกมาเลย

แล้วก็ผู้ใช้บริการในธนาคารแตกตื่นตกใจหมดเลย
คุณผู้ชม ครับ พี่บุ๊คแล้วคือตรง มุมนั้นคือทางเข้าออกทางเดียวด้วย
ถูกไหมคือเข้าไปแบบจนมุมเหมือนกันนะเนี่ยไปอะไรไม่ถูกเลยอะ
โอ้โห สุดท้ายผู้จัดการธนาคารวิ่งออกมาได้
รอปภขวางคุณลุงไว้ได้ทันก่อนที่จะฟันซ้ำนะฮะ
แต่คุณลุงถือมีดออกมาแบบนี้เลยแล้วก็โวยวายต่อคุณผู้ชม
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในธนาคารแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สิบโมงเช้าเป็นเหตุการณ์ประทึก
แล้วดูลุงก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนี้นะถามหาเงินพันล้าน
นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปที่ธนาคารจุดเกิดเหตุ
ที่จังหวัดเลยนี้นะฮะไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเจ้าหน้าที่คือไม่สะดวกให้ข้อมูล
และไม่ขอเปิดเผยข้อมูลอื่นใดอีกนะครับ

เพราะว่าถูกฟันที่หัวแล้วก็นิ้วโป้งซ้ายนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายสุรศักดิ์อายุหกสิบสี่ปีแล้วนะฮะ
คือก่อนเกิดเหตุเข้ามายื่นสมุดบัญชีธนาคาร
ให้ผู้จัดการธนาคารดู
และบอกแบบนี้บอกว่ามีคนโอนเงินให้ผมเนี่ยพันล้านบาท
ผู้จัดการธนาคารก็เอาสมุดบัญชีไปเช็ค
ปรากฏว่าเหลือเงินติดบัญชี สามสิบสี่ บาท

แต่ลุงบอกมีคนโอนให้จริงพันล้านเนี่ยนะฮะ
ผู้จัดการธนาคารก็เลยเอาไปเช็คว่าบัญชี
มีการโอนเข้ามาเท่าไหร่อย่างไรเมื่อไหร่
ก็คือเป็นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโอนมาหกร้อยบาท
และมีเบี้ยยังชีพผู้พิการอีกแปดร้อยบาท
รวมเป็นเงินแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ
หลังจากนั้นคุณลุงก็โวยวายใส่ผู้จัดการธนาคาร

หลังจากนั้นคุณลุงเดินออกไปข้างนอกธนาคารแล้ว
เดินกลับมาใหม่ก็ เป็นเหตุการณ์แบบที่เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสามารถควบคุมตัวคุณลุงคนนี้ได้ในธนาคารเลย
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับตัวคุณลุงคนนี้ผู้ก่อเหตุนะครับ
เลยนะ ใช่ แต่คุณลุงคุ้มคลั่งแล้วก็คิดไป โอ้โหนี่ไงมีดพระเขา